ไม่รู้ว่าแม่ค้าขายปลาทูท่านนี้ต่อจากนี้
ท่านจะยังขายปลาทูอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านบาทครับ
เศรษฐีรายใหม่รายแรกนะครับรายแรกเนี่ย
คนนี้เนี่ยเธอชื่อนางสาวนาริสาสุริยว
แม่ค้าขายปลาทูอยู่กะบินบุรีปราจีนบุรีครับค่ะ
เจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลขเก้าเจ็ดสอง
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
ฉบับรับทรัพย์ไปหน่อสิบสองล้านบาทครับ
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนจะถูกรางวัลนี้นะรางวัลใหญ่เนี่ย
เมื่อคืนฝันว่าไฟไหม้รถกระบะของเธอ
จากนั้นช่วงสายก็ออกไปขายปลาทูตามปกตินี่แหละ
แล้วก็แวะซื้อลอตเตอรี่สองฉบับจากแม่ค้าในตลาด
โดยซื้อเลขท้ายนะครับที่ตรงกับเลขทะเบียนรถกระบะ
หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปลอตเตอรี่ส่งให้แม่ดู
เธอบอกเธอไม่รู้ตัวหรอกนะบ่ายแม่โทรมา ครับเอาเหรอ

บอกว่าตอนนั้นงงมึนไม่คิดไม่ฝัน
แต่ความรู้สึกเธอเป็นยังไงลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
แม่โทรมาบอกว่าหวยออกหกหนึ่งก็เลยถามว่าสามตัวมันออกอะไรเหรอแม่
เขาก็บอกว่าหกหกหนึ่งอ้าวไปดูลอตเตอรี่ในกระเป๋าแล้วสามตัวข้างหน้าล่ะแม่
แม่บอกเก้าเจ็ดสองอ้าวแม่ก็รางวัลที่หนึ่งสิแม่ก็ ตกใจเหมือนกันตอนนั้น
ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน อืม
ช่วงที่คุณผู้ชมฟังเสียงพี่นริสาปุ้ยบอกว่าอยากให้แม่โทรมาบอกแบบนี้บ้างจัง
พี่เบิร์ตคือไม่ว่าแม่จะโทรมาบอกหรือปุ้ยโทรไปบอกแม่อยากให้มีอาการแบบนี้
แต่ว่าทุกวันที่โทรไปหาแม่บอกแม่คิดถึงนะหมายถึงคิดถึงเงินในกระเป๋าแม่
เมื่อวานแม่ก็โทรมาก๊อฟไม่ถูกนะ
พี่นริสายังจะขายปลาทูต่อไป อ่านะครับยังจะขายปลาทูต่อไปนะครับ ค่ะ
และแน่นอนครับว่าเมื่อวานนี้ญาติพี่น้องก็มาแสดงความยินดีกับคึกคักทีเดียวครับ
ยินดีด้วย ยินดีด้วยค่ะอีกหนึ่งคนนะคะ
อยากได้ฟิลแบบนี้อารมณ์แบบนี้ในการขึ้นโรงพักอะ
ผู้หญิงท่านนี้ค่ะขึ้นโรงพักนะคะคุณผู้ชายขออภัย
คุณนิทิศสอนบัณฑิตอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ขึ้นโรงพักเมืองตราดเลยค่ะไปลงบันทึก ประจำ วันไว้เป็นหลัก ฐาน กี่ใบพี่สองใบ
หน้าก็จะยิ้มประมาณนี้นะคนดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งใบได้รับเงินเหนาะเลยค่ะชูนิ้วแบบนี้
รับไปหกล้านบาทนะคะหักลบภาษีก็เหลือห้าล้านกว่าบาทนะ
คุณผู้ชมเขาเล่าบอกว่าเราก็ถามนะพี่พี่นิทิศ
เลขนี้พี่ได้แต่ใดมาเขาบอกว่าเขาเปิดร้านร้านอาหารใช่ไหม
ทีนี้สองสามวันก่อนเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้าที่ตลาดนัด
ซึ่งเขาไปซื้อเลขท้ายตรงกับเลขทะเบียนรถของลูกค้าที่มาใช้บริการ
ลูกค้าเยอะแยะไม่งั้นไม่ต้องซื้อหลายใบเหรอ
ทำไมต้องเป็นเลขนี้พี่แกเล่าต่อบอกว่า
ก็รถคันที่ผมเอาไปซื้อเนี่ยหมายถึงว่าเลขเอาไปซื้อเนี่ยนะคะ
เป็นรถเบนท์ของลูกค้าที่ไปประสบอุบัติเหตุ
ถูกรถกระบะของลูกค้าอีกคันถอยชน
เขาก็เลยเอาล่ะเอาเลขทะเบียนรถเบนท์ไปเสี่ยงโชค
สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งจริงนะคะ
พอรู้ตัวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตื่นเต้นดีใจมาก
อยากได้อาการแบบนี้เกิดขึ้นกับดิฉันเหลือเกินค่ะ

แกก็บอกว่าก็แน่นอนนะคะว่าใช้หนี้ใช้สิน
ส่วนก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว

เรื่องราวทั้งหมดสอนให้รู้ว่าคนจะถูกซื้ออะไรมันก็ถูก
ไปต่อกันที่เรื่องราวของคุณชวดลสุกกะอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพนักงานประจำศูนย์มีชัยบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานพร้อมกับครอบครัว
คนนี้ได้ไปสิบสองล้านนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบทีเดียว
เขาบอกว่าส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนชอบเลขหกหกหนึ่งอยู่แล้ว
ก็เลยซื้อมาแต่ซื้อแค่สองใบเท่านั้น
พอรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่ก็ดีใจครับ
แล้วเงินที่ได้ไปทำอะไรพี่เขาก็บอกว่าแน่นอน
ช้จ่ายในครอบครัวนะครอบครัวจะได้มีอยู่มีกินมากขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำบุญด้วยบุญก็ต่อบุญกันต่อไปนะครับ
คนจะถูกฝากซื้อยังถูกเลย

ข่าวต่อไปนี้ลองดูบ้างก๊อฟ
ลองฝากลองแบบพี่คนนี้ดูบ้าง
ที่ร้อยเอ็ดครับตำรวจสพเกษตรวิสัยเปิดเผยว่า
มีแม่ค้าลอตเตอรี่นำลอตเตอรี่สองฉบับ
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้สิบสองล้านบาท
เข้ามาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แต่แม่ค้าคนนี้บอกว่าเธอไม่ใช่เจ้าของรางวัลที่หนึ่งหรอกนะ
บอกว่าญาติที่ชื่อนางกุหลาบจินดาอายุห้าสิบปี
ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ได้ติดต่อซื้อลอตเตอรี่ทั้งสองฉบับแล้วโอนเงินมาให้เธอแล้ว
เธอจึงเก็บไว้ให้และเจ้าของตัวจริง
เขาจะมารับโชคของเขาวันนี้แหละครับ

คนจะถูกฝันยังไงก็ถูกค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะที่จังหวัดกรสินบอกเมื่อคืนฝันดีหนาตบ
ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
ฝันว่าผู้ชายมาแก้ผ้าต่อหน้าค่ะ

จากนั้นก็ไปช่วยงานศพของเพื่อนเพื่อนบ้านและมีแม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะ
ซึ่งในแผงเนี่ยมีหมายเลข เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง เธอก็เลยซื้อเก็บไว้หนึ่งใบนะคะ
โดยตีเลขเด็ดเนี่ยมาจากความฝันของเธอเออมันเกี่ยวอะไรกับการแก้ผ้านะคะ
เธอบอกว่าไม่รู้อะฉันตีว่าเห็นผู้ชายแก้ผ้าฉันก็เลยตีเป็นหกหก
ดูตรงไหนเป็นหกแล้วดูตรงไหนเป็นหนึ่งผมอยากรู้
ดูตรงไหนเป็นหกและดูตรงไหนเป็นหนึ่งดิฉันอยากรู้

ค่ะ ผู้โชคดีก็คือคุณแสงจันทร์นันวิไลอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นเศรษฐีนีรายใหม่ของจังหวัดกาลสินหนึ่งใบได้รับหน่อไปหกล้านบาทนะคะ

เมื่อวานนี้เธอออกไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนะคะ
บอกว่าระหว่างนั้นเพื่อนบ้านก็เปิดวิทยุ
เพื่อฟังผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
รู้ตัวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะซึ่งเงินเนี่ย
คุณพี่บอกว่าจะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สินก่อนแบ่งทำบุญ
จ้างหมอลำมาแสดงให้กับเพื่อนบ้านได้ชมกัน
ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของบุตรหลานต่อไปจ้ะ
เก็บไว้นะใบหกล้านบาท

เอาไปที่พิศนุโลกครับพระธรรมนูลเพชรบูรณ์
อายุสามสิบเก้าปีนะฮะเป็นพระลูกวัดวัดนาบัว
อยู่ที่อำเภอนครไทยนะฮะก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นนะฮะ
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเหมือนกันเพราะว่าพระท่านก็ถูกมางวดนี้
รางวัลที่หนึ่งสองใบได้ไปสิบสองล้านนะฮะ
พระธรรมนุนเขาบอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวาน
มีพ่อค้าเล่ไปขายที่วัดแล้วขอให้ช่วยซื้อหน่อย
หลวงพ่อมีเจ็ดชุดเนี่ยหลวงพ่อช่วยซื้อหน่อยสิ
เนื่องจากว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วล่ะนะแล้วก็มาขายที่วัดเป็นประจำ
ก็ซื้อไว้แหละไม่คาดคิดเลยว่า ถูกรางวัลใหญ่

เงินที่ได้มานะฮะก็จะนำไปฝากธนาคารนะฮะ
แล้วก็เป็นทุนในการศึกษาของลูกนะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือมีลูกมาหนึ่งคนก่อนที่จะบวชนะฮะ

เอาไว้ใช้ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยนะฮะ
พร้อมเชื่อว่าการถูกรางวัลใหญ่ในครั้งนี้
น่าจะเป็นเพราะว่าผลบุญที่เคยร่วมกันกับพระสงฆ์อีกหลายรูป
นะสร้างพระธรรมจักรแต่ยังไม่แล้วเสร็จเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะแบ่งเงินที่ถูกเนี่ยไปสร้างพระธรรมจักรให้แล้วเสร็จต่อไปด้วยนะครับ
เอาส่วนคนดังที่เขาถูกกันล่ะ
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ครับถูกลอตเตอรี่มากถึงร้อยเอ็ดฉบับนะฮะ
หลังจากไปทำพิธีอันเชิญใส่หัวใจพญานาคแล้วก็สร้างถ้ำให้พญานาคนะครับ
ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เจ้าตัวเนี่ยไลฟ์ นะครับหรือ ว่า ถ่ายทอด สดผ่าน เฟซบุ๊ก เปิดเผยบอกว่า ต่อ ไปนะ อันนี้กี่ ใบละ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบ
ดีใจมากเพราะว่าไม่เคยถูกลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้มาก่อน
ครั้งนี้ถูกทั้งเลขท้ายสองตัว สี่หก หกสิบห้า ฉบับ
เลขหน้าสามตัวสามหกแปดสิบห้าฉบับ
และเลขท้ายสามตัว สองห้าห้า อีก ยี่สิบเอ็ด ฉบับ
รวมเป็นเงินแล้วเกือบสามแสนบาทครับ
เธอบอกด้วยว่าพญานาคมาเข้าฝันบอกเลข
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่เคยถูกรางวัลเลขสามตัวมาก่อนในชีวิต

ก็จะนำไปสร้างถ้ำพญานาคต่อไป

คนนี้ก็เหมือนกันถูก๑หกสิบเก้าใบ
จะบอกว่าถ้าถูกเยอะขนาดนี้แบ่งมาสัก สามสี่ ใบเถอะค่ะพี่
พี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะงวดนี้ก็ขึ้นแท่นคนดวงดีสุดเช่นเดียวกันนะคะ

ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสี่หกมากถึง๑หกสิบเก้าใบนะคะ
คิดเป็นเงินรางวัลก็คือ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทถ้วน
มีการโพสต์ภาพพี่บินบรรลือฤทธิ์แบบนี้แล้วก็มีการถือลอตเตอรี่ปึกใหญ่เป็นพัดแบบนี้แล้วจ้ะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าคนดีเทวดาเห็นงวดนี้จัดไปเบาะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใบนะคะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
จริงเขาต้องมั่นใจขนาดไหนในการซื้อแบบเป็นร้อยใบขนาดนี้นะ
คือกะว่าไม่อยากถูกแบบยิบย่อยยิบย่อยอย่างนี้

มันจะถูกไหมเนอะอันนี้ร้อยกว่าใบเนอะแล้วก็ถูกจริงด้วย
นะฮะอ้าวยังไม่หมดนะพาไปที่สาราไอ้ส้มฉุนนะฮะ
ที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏครับนะฮะ
ก็มีบรรดาชาวบ้านนักเสี่ยงโชคทยอยกันไป
เมื่อวานนี้นะพอออกรางวัลโอ๊ยไปแก้บนกันพึบพับเลยทีเดียวเชียวล่ะ
นะฮะได้ทั้งรางวัลเล็กแล้วก็รางวัลใหญ่
นะฮะงวดนี้เนี่ยนะขาประจำเขามีคนหนึ่งชื่อว่านางสายฝน
ฤทธิเรืองเดชอายุสี่สิบห้าปีดวงเฮง ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว
เลขท้ายสองตัวรวมสิบสองใบที่สำคัญถูกมาแล้วสิบแปดงวด เฮ้ย
แต่โพสต์เฟซบุ๊คว่าเมื่อวานติดธุระเลยยังไม่แก้บนเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่างจะกลับไปแก้บนนะฮะเขาได้จากไอ้ส้มฉุนนี่แหละนะฮะ
สิบแปดงวดติดนะฮะแต่ว่าขณะที่มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในตันยาวช่อง
อายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ หอบเงินหนึ่งล้านบาท
หอบมาทำไม ใส่พานไปแก้บนไอ้ส้มฉุนหลังจากถูกลอตเตอรี่
รางวัลใหญ่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ เขาถูกทั้งที่ ลาว
เวียดนามเมียนมามาเลเซียสิงคโปร์รวมแล้วหลายล้านบาท
ทำบุญด้วยอะไรนะ จากการที่ไปขอไอ้ส้มฉุนอะ
แล้วไปถูกของต่างประเทศด้วยอะนักธุรกิจรายนี้เขาบอกอย่างนี้นะครับ
ว่าเขาอยู่ในประเทศไทยมากว่ายี่สิบปีแล้วแล้วเขาเนี่ยมารู้จักไอ้ส้มฉุน
จากการแนะนำของเพื่อนชาวไทยตอนแรกก็ลองหาข้อมูลดูว่า
ส้มฉุดมันคืออะไรมันทำไมศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไง
พออ่านไปแล้วแบบโอ้โหแบบสาธุยกมือไหว้เลยนะ
เขาบอกว่าถ้าถูกรางวัลนะเดี๋ยวจะรีบมาแก้บน
แล้วถูกจริงถูกมาแล้วหลายงวดแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่าหลักแสน
หลายงวดไม่ต่ำกว่าหลักแสนรวมแล้วตอนนี้ได้เงินไปหลายล้านบาท
เพื่อนเพื่อนก็เลยว่าเอ้าถ้าถูกเยอะขนาดนี้บูชาไปกราบไหว้ไหมล่ะ
ค่ะนะฮะก็เลยบูชากลับไปแล้วก็ถูกรางวัลกันตามตามกันเป็นแถว
เลยเพื่อนเขาอะล่าสุดเนี่ยอย่างที่เห็นในพาน
เอาเงินหนึ่งล้านบาทใส่พานไปถวายพระท่านเลยถวายพระครูประการสรวุฒิ
เป็นเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยแล้วก็ไปแก้บนให้ท่านนำไปปรับปรุงนะฮะ
ที่วัดกันต่อไปนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนที่ดวงดี
เฮงกันไปนะก็ดีใจกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่าน
อย่างที่เราย้ำเสมอนะว่าต้องทำมาหากินด้วย
อันนี้เป็นหลักเลยนะเรื่องของโชคลาภเนี่ย
มันเป็นผลพวงตามมาแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะฮะ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
แต่ยังไงก็ตามขอย้ำหน่อยนะครับเห็นคนอื่นเขาซื้อกันเยอะ
ท่านเองซื้อตามกำลังพอหอมปากหอมคออืม
แล้วแต่ดวงคน นะครับแล้วก็ขยันทำมาหากินด้วยนะฮะ ค่ะ